ที่เราตรวจสอบทุกวันคือเรื่องของผู้ติดเชื้อโควิดสิบเก้า
รายใหม่ประจำวันนะฮะช่วงนี้ก็ยังคงอยู่ในช่วงของ
ตัวเลขมันยังคงทรงที่ระดับสูงอยู่แทบทุกวันสองหมื่นอยู่เลยครับ
แล้วก็ผู้เสียชีวิตนั้นยังอยู่ที่สองร้อยต่อวันนะคุณผู้ชม
เป็นสิ่งที่เราต้องตรวจสอบแล้วก็ระวังตัวเองให้มากที่สุดเลย
วันนี้ สองหมื่นหนึ่งพันแปดร้อยแปดสิบสอง รายนะฮะ
เป็นผู้ติดเชื้อรายใหม่หายป่วย สองหมื่นหนึ่งพันหนึ่งร้อยหก รายครับ
แต่ผู้เสียชีวิตเนี่ยเมื่อวานก็เยอะสองร้อยสิบเจ็ดศพ
วันนี้สองร้อยเก้าศพโอ้โหแต่ละวันแต่ละวันมีผู้เสียชีวิตเยอะเหลือเกิน
ยังอยู่ในตัวเลขที่สูงอยู่นะ นะฮะเราก็หวังแต่เพียงว่ามันจะหยุดสักทีคุณผู้ชมครับนะฮะ
เพราะว่าถ้าเกิดเรานับยอดรวมตั้งแต่๑เมษายนที่ผ่านมาจนถึงวันนี้
เกือบเก้าแสนแล้วนะ คนติดเชื้อในเกือบเก้าแสนแล้วนะ
นะฮะตอนนี้เนี่ยการระบาดที่มันเกิดขึ้นเนี่ยยอดผู้เสียชีวิตสะสม
เอานับแค่ระลอกใหม่นะเฉพาะเมษายนนะ
สิบเก้า กันเยอะแยะมากมายขนาดนี้นะครับ

พอคุณทัศนัยพูดถึงเรื่องของวัคซีนแบบนี้นะคะ
ก่อนหน้านี้เราดีใจสหรัฐอเมริกาส่งมาให้ล้านห้า หนึ่งล้านห้าแสนโดสนะคะ
เกี่ยวกับวัคซีนไฟเซอร์
เป็นโคต้าของบุคลากรทางการแพทย์

ก็คือทำงานเกี่ยวข้องกับผู้ที่ติดเชื้อโควิดโดยตรง
แต่ สองถึงสามวันที่ผ่านมาค่ะในโลกโซเชียลมีเดีย
มีบุคลากรทางการแพทย์เน้นด่านหน้า
เขาออกมาโพสต์ลักษณะระบายความในใจ
และเป็นการถามหาวัคซีนไฟเซอร์
ต้องยอมรับนะคะว่าวัคซีนไฟเซอร์มันมีผลทางการวิจัยออกมา
แล้วก็บุคลากรทางการแพทย์อยากได้รับวัคซีนนี้
เพื่อความปลอดภัยในการทำงานหนึ่ง สองกำลังใจในการทำงาน
มันเกี่ยวข้องจริงนะคะเอาไปดูรายละเอียดโพสต์กันหน่อยเนี่ยนะคะ
ลักษณะอย่างที่บอกไปนะคะเป็นการระบายความในใจ
บุคลากรทางแพทย์ของโรงพยาบาลแห่งหนึ่งในกรุงเทพ

โพสต์ภาพผู้ป่วยโควิดก่อนนะคะที่นอนรักษาเต็มห้องเลย

เหลือเชื่อจริงที่รายชื่อด่านหน้าไม่กี่ตึกรวบรวมยากเย็น

ที่เราควรได้รับถูกขโมยไปต่อหน้าต่อตา

ผิดหวังกับการบริหารวัคซีนเสียใจที่คนทำงานด่านหน้าจริงไม่ได้รับ
แต่คนที่ไม่ใช่ด่านหน้าได้รับไป
บางคนไม่ได้ทำงานในโรงพยาบาลด้วยซ้ำ
โอ้โหนี่เป็นข้อมูลที่บอกออกมานะคะไม่อยากใช้คำว่าแฉ
คือเขาพูดออกมานะคะระบายความในใจออกมา
ก็คือหลังจากเห็นข้อมูลรายชื่อเขาก็เลยออกมาพูดแบบนี้นะคะ
ติดกระดาษด้านหลังข้อความเขียนด้วยนะ
ได้ซีโนแวคสองเข็มเป็นด่านหน้าไม่มีชื่อฉีดไฟเซอร์เข็มที่สาม
แล้วก็ตั้งคำถามในโพสต์ด้วยบอกว่า
แบบนี้จะให้เราด่านหน้ารู้สึกอย่างไร

แต่คุณควรลำดับความสำคัญว่าใครควรได้ฉีดก่อน
ใครรอได้แล้วใครจะดูแลคนไข้
หากเราบุคลากรด่านหน้าไม่มีอีกต่อไป
ขณะเดียวกันกลุ่มแพทย์พยาบาลเพื่อมวลชน
นักศึกษาประชาชนเอารายชื่อบุคคล
ที่ได้รับวัคซีนไฟเซอร์ของโรงพยาบาลภูมิพล
เอามาร้องเรียนค่ะกับนายแพทย์ทศพรเสรีรักษ์
นักเคลื่อนไหวทางการเมืองให้ตรวจสอบให้หน่อย
เกี่ยวกับเรื่องของความไม่โปร่งใสในการจัดสรรวัคซีน
ตอนแรกมีการสำรวจรายชื่อเรียบร้อยไปแล้วนะคะ
แต่พอถึงเวลาฉีดวัคซีนจริง
รายชื่อด่านหน้าตกหล่นไปและหายไปเยอะเลย

และกลับปรากฏชื่อบุคคลที่ทำงานในหน่วยงานอื่น

โดยจากรายชื่อคนที่ได้รับวัคซีนทั้งหมด
เขาสำรวจทุกตึกเลยในโรงพยาบาลนี้
เขาบอกมี หนึ่งพันหกร้อยสิบเอ็ด รายชื่อ
มีรายชื่อที่ผิดปกติ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสอง รายชื่อ
บางคนมีชื่อซ้ำมีชื่อซ้ำในนั้นด้วย

จากนางสาวเป็นนายอะไรประมาณนี้
บางคนใช้สัญลักษณ์เป็นตัวเลขแทนชื่อบุคคล

อยากให้นายแพทย์ทศพรช่วยตรวจสอบว่า
บุคคลที่มีรายชื่อเพิ่มขึ้นมาและมีรายชื่อแปลกเนี่ยเป็นใคร
และบุคลากรด่านหน้าทำไมถึงไม่ได้รับวัคซีน
อยากจะให้ไปหาคำตอบมาให้ได้นะคะ
พลอากาศโทฐานัทจันอำภัยเจ้ากรมกิจการพลเรือนทหารอากาศ
ในฐานะโฆษกกองทัพอากาศชี้แจงเรื่องนี้เลยนะคะ
ยืนยันว่ารายชื่อที่ตกหล่นแก้ไขให้แล้ว
แก้ไขให้เรียบร้อยแล้วก็คือได้รับเรื่องแล้วนะคะแก้ไขให้แล้ว
และกลุ่มพยาบาลที่ชื่อตกหล่นจะได้ฉีดในสัปดาห์ถัดไป
ซึ่งมันก็ไม่ควรจะเป็นแบบนี้ตั้งแต่แรกนะ